อีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องตามความคืบหน้าของคดี

พบศพของผู้หญิงลอยมาในคลองปลาปลา
แล้วก็มาติดกับคอสะพานแถวห้างแถวเตาปูน
ทีนี้นะตอนนั้นยังไม่มีความชัดเจน
ว่าผู้หญิงคนนี้ตกน้ำเสียชีวิตเอง

ผู้สื่อข่าวของเราค่ะก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนว่าเมื่อคืนที่เกิดเหตุ

ก็เป็นชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้น
เขามองเห็นว่าเหมือนมีศีรษะมนุษย์ลอยอยู่ที่คลองประปา
ก็เลยเอาไม้เขียดูว่ามันคืออะไรกันแน่
จนพบว่านั่นน่ะคือศพของผู้หญิงอายุสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ปี
แล้วจุดที่สังเกตก็คือมีรอยสักเป็นรูปผีเสื้อ

ทีนี้จากการตรวจสอบภายในร่างของผู้ตาย
ก็คือไม่พบเอกสารไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชน
หรือว่าช่องทางในการติดต่อใดเนี่ยนะคะ
ก็เลยตอนนั้นยังไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้คือใคร
แต่หลังจากนั้นตำรวจก็ไปตรวจสอบ
ทราบชื่อว่าผู้ตายคือนางสาวฟ้าหาไทยอยู่สิน
แล้วตำรวจก็ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดได้ภาพนี้มาคุณผู้ชม
เป็นวงจรปิดที่อยู่ใกล้กับจุดที่พบศพนะคะ
โดยผู้ตายเข้าไปซื้อสุราไปซื้อบุหรี่ที่ร้านสะดวกซื้อ
สาขาประชาชื่นซอยแปดตอนประมาณสักห้าทุ่มของเมื่อวันอังคาร
หลังจากนั้นเนี่ยตำรวจก็ไปสอบถามพนักงานร้านสะดวกซื้อ
พนักงานร้านสะดวกซื้อก็บอกว่า
ผู้ตายมาพูดบอกว่าวันนี้พี่ขอจัดเต็ม
หลังจากนั้นพอผู้ชายซื้อของเสร็จก็เดินออกจากร้านไป
แล้วก็มีผู้เห็นเหตุการณ์คนอื่นให้ข้อมูล
บอกว่าเห็นผู้ตายนั่งรถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
มาลงที่ปากซอยประชาชื่นซอยแปด

หลังจากนั้นทั้งสองคนคือผู้ตายและตัวผู้ชาย
ก็ขึ้นไปซื้อสุราไปซื้อบุหรี่ในร้านสะดวกซื้อ
แล้วก็ออกมาซื้อลูกชิ้นที่หน้าร้านสะดวกซื้อ

ก็คิดว่าอาจจะเป็นนักเที่ยวที่เมาสุรา
แล้วก็มาหาอะไรกินกันตามปกตินะคะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงผู้เห็นเหตุการณ์หน่อยค่ะ
นั่งรถมอไซค์วินมาเห็นเขาพูดกันใช่ลงแถวเนี้ย

ผู้หญิงใส่เสื้อกล้ามนี่ เสื้อสีอะไรไม่รู้แต่ใส่ขาสั้นผมทอง
ตัวขาวๆไม่ขาวมากผมตัวเล็กอะพี่
มาดูผลชนะสูตรศพที่พันตำรวจเอกสมเกียรติสนใจ
ผู้กำกับสนเตาปูนแล้วก็พนักงานสอบสวนนะคะ
ก็ให้ข้อมูลบอกว่าที่ตัวผู้ตายไม่มีร่องรอย
เรื่องของการถูกทำร้ายหรือว่าร่องรอยการต่อสู้อะไร
ไม่มีร่องรอยการถูกข่มขืนด้วยแต่ยังไงก็ตามค่ะ
เพื่อความเป็นธรรมกับครอบครัวผู้เสียชีวิต
ตำรวจก็จะต้องสืบหาต่อเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
ตั้งประเด็นการเสียชีวิตเอาไว้สองเรื่อง
คือถูกผู้ชายที่มาด้วยกันทำให้ตกน้ำเสียชีวิต
หรือตัวผู้ตายเดินพลัดตกน้ำเสียชีวิตเอง
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปดูจุดที่เกิดเหตุ
ก็คือสะพานข้ามคลองปลาปลาที่เกิดเหตุนะคะ
ก็พบว่าที่สะพานข้ามคลองปกติจะมีรั้วกั้น
เพื่อป้องกันการพลัดตกน้ำแบบนี้อยู่แล้ว
แต่ปรากฏว่าสะพานข้ามคลองประปาอันนี้ไม่มันไม่มีรั้วกั้นค่ะ ครับ
ซึ่งก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งก็ได้ที่ทำให้นางสาวฟ้าหาไทยเนี่ย
พลัดตกลงไปตรงจุดอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้มันก็มีกระแสประเด็นดราม่าเรื่องปรับปลา
ว่าปลาปลาเนี่ยจะมีความสะอาดไหม
ทางการประปานครหลวงเองก็มีการออกมาชี้แจงเรื่องนี้นะคะ
บอกว่ากรณีที่เกิดขึ้นไม่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพของน้ำปลาปลา
เพราะว่าทางการประปานครหลวงเองเขาก็มีระบบการผลิตน้ำปลาปลา
มาตรฐานองค์การอนามัยโลกอยู่แล้ว
ซึ่งสามารถฆ่าเชื้อโรคแบคทีเรีย
รวมถึงสิ่งปนเปื้อนต่างในน้ำได้เป็นอย่างดี
อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่การประปานครหลวงออกมาชี้แจงนะคะ